มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กรณีเฮียตี
เจ้าของเต็นต์รถยนต์มือสองที่จังหวัดพิษณุโลก
ใช้เตาอ้างโล่เนี่ยรมควันตัวเอง
และครอบครัวเสียชีวิตรวมห้าศพไปเนี่ยนะคะ
พ่อของเฮียตีก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอีกครั้งหนึ่งที่บ้าน
หลังลูกสาวเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าอึดอัด
อยากให้พ่อมาเชิญดวงวิญญาณไปฟังพระสวดที่วัด นะคะ ค่ะ
ลูกสาวก็คือพี่ชายของ เฮียตี นั่นเอง อ่านะ คะ พี่สาวพี่ สาวอืม ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่พิธีเชิญดวงวิญญาณ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปฟังบรรยากาศในพิธีกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะพ่อก็เรียกลูกตลอดเลยนะคะ

นายธงชัยแป้นวงพ่อของนายกันตพลแป้นวงหรือเฮียตี
เจ้าของเต็นต์รถยนต์มือสองจังหวัดพิษณุโลก
พร้อมร่างทรงเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านของเฮียตีอีกครั้ง
หลังนางสาวสุทธิพรแป้นวงลูกสาวซึ่งก็เป็นพี่ของเฮียตี

อยากให้พ่อมาเชิญดวงวิญญาณ
ไปฟังพระสวดที่วัดหน่อย
นายธงชัยบอกว่าเมื่อคืนซึ่งตรงกับวันพระพอดี
หลังสวดพระอภิธรรมศพที่วัดท่าตะเคียนแล้วก็กลับไปนอนที่บ้านช่วงกลางดึก
ก็ฝันไปอะค่ะว่าลูกสาวมาหาที่หน้าบ้าน
มาบอกว่าอยากให้มาเชิญดวงวิญญาณไปที่วัดหน่อย
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในห้องอึดอัด
วันนี้ตอนเช้าก็เลยรีบไปเชิญดวงวิญญาณที่บ้านอีกครั้งนะคะ

หลังเมื่อวานเนี่ยเชิญดวงวิญญาณไปแล้วหนึ่งรอบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามนายวิวาชนะการี
หรือว่านายวาอายุสามสิบเก้าปี
เป็นลูกน้องคนสนิทที่ทำงานเต็นท์รถกับเฮียตีมาเกือบห้าปีอะค่ะ
ในวาเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนเกิดเหตุช่วงวันพุธตอนเย็นๆ

วันนั้นตัวเองและครอบครัวลาไปงานศพของญาติที่บ้านเกิด
ในจังหวัดอุดรธานีก็ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น
ขณะที่ตัวเองภรรยาแล้วก็ลูกสาวกำลังลากกระเป๋าเดินทางออกจากบ้าน

เฮียรู้เฮียรู้ว่าอยากได้นาฬิกามานานแล้วใช่ไหม
จริงเนี่ยอยากให้มานานแล้วนะแต่ไม่มีโอกาส ค่ะ
วันนี้เฮียมีโอกาสแล้วเฮียให้เลย
แล้วก็ยื่นนาฬิกาเรือนหนึ่งให้กับนายวา
เพราะเฮียรู้ว่าอยากได้นาฬิกามานานแล้ว
นี่ไงเรือนนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เป็นเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ให้เอาไว้
นายวาก็เลยรับนาฬิกามานะคะ

ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าคำพูดที่เฮียตีพูดตอนนั้นเนี่ย

และให้ของขวัญชิ้นสุดท้ายเอาไว้ดูต่างหน้าค่ะ

ราะว่าซื้อเสร็จแล้วมาถึงที่บ้านเธอก็ถามแม่ของเฮียตีนะบอกว่าจะให้หนูเนี่ยก่อเลยหรือเปล่าแม่เฮียตีบอกว่าไม่ต้องเมื่อถึงเวลา
แล้วเดี๋ยวแม่จะจัดการเองรอน้องวินเนอร์มาก่อน เธอยอมรับนะคะว่าตอนนั้นไม่ได้เอะใจอะไรเพราะไม่คิดว่าเฮียตีและครอบครัวจะนำถ่านมาเพื่อก่อเหตุสลดเช่นนี้ อืม
เธอเล่าอีกนะคะว่าปกติตนเองจะเป็นคนเข้าไปทำความสะอาดภายในบ้าน
แต่ว่าหลังเกิดเหตุไม่กล้าเข้าไปในบ้านไม่ใช่ว่าเพราะกลัวอะไรนะคะแต่ว่า รับไม่ได้แล้วก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือทุกคนในอยู่แล้วก็ทำงานกันมานานก็มีความรักมีความผูกพันกับ กับ ทุกคนที่อยู่ในบ้านนะคะพอเกิดเหตุสลดขึ้นก็ยังเหมือน ค่ะ อืม